เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเรื่อง Talk of the Town
สัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีอะไรเรื่องดังที่เป็นเรื่องดังและปังปุริเย่
ไปกว่าเรื่องนี้ คงไม่มีแล้วนะคะแฉอ้อยต่อยติ๋มสีกาด
ทีมทิศอ๋อย น้องสาวโดดป้องจัดฉากใส่ร้าย โอ้โหคือตอนที่ อืม ค่ะ
หมอปลาตำรวจแล้วก็กองทัพนักข่าวบุกไปจับอดีตพระเป็นเจ้าอาวาส
คุณผู้ชมจับศึกเพราะว่าไปซุกศรีการอยู่นี่ค่ะ
นี่คือภาพนี้สัปดาห์ที่ผ่านมาคือตอนแรกที่เข้าไปเนี่ย
เห็นไหมคะพยายามก๊อกก๊อกก๊อกกุฏิเจ้าอาวาสนะ
วัดบางยะแพรกคือตอนแรกไม่มีเสียงตอบรับจากที่ท่านเรียกนะคะ
แล้วสักพักหนึ่งเจ้าวาดออกมา ออกมาพูดคุยใช่ไหมคะ ค่ะ
นี่นี่ออกมาพูดคุยกับหมอปลาก็คืออยู่คนเดียวไม่มีอะไรอืม
แล้วสุดท้ายพอตำรวจบอกให้เปิดก็เปิดเข้าไปนะคะ
คุณผู้ชมพอเข้าไปได้ไปเจออะไรล่ะนี่เราย้อนความให้ดูก่อนนะคะ
พยายามสรุปก่อนคือตอนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าทุกอย่างจะจบแล้วถูกไหม
เพราะว่าอดีตเจ้าอาวาสรูปนี้ถูกจับศึกแล้ว
แต่ไม่จบนะคะคุณผู้ชมค่อยตามเรามาค่ะ
นี่คืออะไรพี่ปอพี่อุ๋ย
โหยคั่นหัวอ่าแก้ผัวหัวแล้วเป็นฉอดเด็ดนะฮะ
มัดผมของผู้หญิงมันกลายเป็นที่คาดหัวของตาอ๋อย
ตาอ๋อยตอนนี้เรียกตาอ๋อยได้แหละหรือว่าตาอ๋อยก็ได้
เป็นอดีตเจ้าวาดรูปนี้แหละค่ะคือคนคนเดียวกัน ค่ะ
มันคือที่รัดหัวแก้ปวดหัว
พาราไม่ต้องซาร่าไม่ต้องนะคะ

คือเอาจริงนะ

หลังจากที่นอกจากจะเห็นยางรัดผมแล้ว

ศรีกาที่ซุกอยู่ใต้บันไดแล้วเอาลักษณะเป็นจีวรพระปิดอยู่
แล้วเสื้อในสีฟ้าขาวเนี่ยสีฟ้าเขียวตกอยู่ด้วย
นี่ค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่าตามเรามาให้จบ
เพราะไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นคนเดียวนะคะที่ซุกอยู่ใต้บันได
ตอนที่นักข่าวไปเจอตอนที่หมอปลาไปเจอตอนที่ตำรวจไปเจอ
ย้อนกลับไปปีหกสาม ชาวบ้านออกมาแฉใช้คำนี้นะคะ
นี่ผู้หญิงนะผู้หญิงคนล่าสุด

กล้องวงจรปิดย้อนกลับไปปีหกสามนี่ค่ะ

ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้
ชื่อว่าอ้อยละกันนามสมมุติ
ไปไหนอะคะนั่น แล้วยามวิการด้วยไป ไหน อืมค่ะ

เดินเข้าไปในกุฏิเจ้าอาวาส

เข้าไปเข้าไปไม่นานค่ะ

ก็คือตาอ๋อยนี่แหละ เดิน ตามเข้าไปด้วย อืม นี่ ไง
นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ

ไม่อยากกล่าวหาเดี๋ยวโดนฟ้องหมินประมาทอีกให้ภาพเล่าเรื่องแล้วกันนะคะ

ก็ไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นออกมาจาก
กุฏิของอดีตเจ้าอาวาสรูปนี้

จนกระทั่งมาเกิดคลิปที่หมอปลาบุกกุฏินะคะ

นะคะนี่นักข่าวของเราลงพื้นที่
คืออยากจะรู้เหมือนกันว่า
คลิปกล้องวงจรปิดที่เราดูด้วยกันเมื่อสักครู่เนี่ย

ญาติหรือเปล่า คือญาติอะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปในยามวิการแบบนี้มันใช่หรือเปล่า
มันใช่ที่ใช่เรื่องไหมนี่ค่ะนักข่าวของเรา
เอาคลิปเมื่อสักครู่ไปให้คนในชุมชนดูนะคะ ชาวบ้านร้องอ๋อเลย อ่า
นั่นคืออ้อยค่ะนั่นคืออ้อยเป็นโยมอุปถา
ใกล้ชิดกับเจ้าอาวาสก็คือตอนนั้นเป็นเจ้าอาวาสนะคะตาอ๋อยนี่แหละ
อะทีนี้ไล่เลียงให้ดูแบบนี้ไล่เลียงให้ดูแบบนี้
สามศรีกาคนสนิททิศอ๋อยมีใครบ้าง ไม่เคยรักใครเท่าติ๋ม
ติ๋มคนแรกก่อนติ๋มอ้อยต่อยต่อยนี่คือคนที่ไปเจอล่าสุดใช่ไหมคะ
ส่วนอ้อยเนี่ยก็คือผู้หญิงที่อยู่ในกล้องวงจรปิดติ๋มกับต๋อยเนี่ยมาใกล้เคียงกัน
คือก่อนที่จะเป็นต่อยเนี่ยติ๋มก่อน ติ๋มเนี่ยเป็นเป็นหญิงแม่ม่ายผัวตายนะคะ
เคยช่วยงานวัดบ่อยมักจะเข้าไปพบอดีตเจ้าอาวาสในช่วงที่
ไม่มีพระอยู่ หรือไม่มีลูกศิษย์อยู่ อ๋อ
แล้วน่าจะเป็นช่วงเดียวกันกับที่ต่อยเนี่ย เข้ามาช่วยขายมะม่วงในวัด
ก็คือสองคนนี้ไล่เลี่ยกันนะคะก็เลยสุดท้ายแล้ว
ทำให้ต่อยเนี่ยกลายมาเป็นคนสนิทของอดีตเจ้าอาวาสแทนติ๋ม ติ๋มเนี่ยก็เลยย้ายออกไปอยู่กับลูกสาว
ถ้าเป็นในทางโลกเนี่ยเรียกว่าโดนเขี่ยไหม แบบนี้ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นต้องยอมรับแหละค่ะว่าสังคมเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์คือ
วิพากษ์วิจารณ์เยอะนะคะแต่มีคนหนึ่งค่ะ
ใครจะด่าก็ด่าไปฉันจะรักอะ ฉันจะรักอะ ใครล่ะคะ ใครล่ะคะ ใครคะ
ถึงแม้ว่าเกิดเรื่องแบบนี้แล้วฉันก็ยังเชื่อมั่นในตัวอดีตเจ้าอาวาส
นี่ค่ะสองคนนี้เสื้อส้มพี่สาว ค่ะเสื้อเหลืองน้องสาว
เสื้อเหลืองของน้องสาวทิศอ๋อยนี่ค่ะใช้คำว่าโดดป้องได้ไหม
ได้ ออกมาปกป้องพี่ชายนะคะ เสื้อเหลืองก่อนเราคุยกับเสื้อเหลือง
เป็นน้องสาวอดีตเจ้าอาวาสเป็นอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะ
ป้านายนาป้านายนาบอกว่าอ๋อ คือจะบอกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
พี่ชายโดนจัดฉากค่ะ โดนจัดฉากใส่ความเชื่อว่าพี่ชายบริสุทธิ์
ไม่ได้เสพเมถุนไม่ได้มั่วผู้หญิง คลิปนี้ก็คือคลิปวันที่หมอปลา
บุกไปที่กุฏิสองคนนี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่พยายามปกป้อง
พยายามที่กีดกันไม่ให้หมอปลาแล้วก็นักข่าวเข้าไปในกุฏิ ป้านายนาจากวันนั้นนะ
วันนี้ก็ยังปกป้องพี่ชายเหมือนเดิมไม่เชื่อฟังจากปากค่ะ
เด็กผู้หญิงคนนี้ มันกินอยู่ที่นี่ แบบเป็นเหมือนมันเรียกหลวงพี่
เรียกหลวงพ่อ แล้วแล้วเหตุเหตุการณ์คบกันมาเป็นสิบยี่สิบปี
ไม่ใช่ว่าเพิ่งคบ เออมันก็มีลูกมีผัว คนนี้เหรอ อืม
เป็นคนอื่นนะป้าจะไม่เสียใจเลย จริง แล้วมาเป็นเนี่ย
ป้าป้าการันตีได้เป็นไปไม่ได้ชู้สาวเป็นไปไม่ได้ อืม
การันตีเลยลุมกันทั้งนั้นลุมจับผิดกันทั้งนั้น
ทั้งทั้งคนเนี่ยมันไม่มีอะไรอะ เพื่อแปลกหน้ามาไม่ใช่อีกคนนี้นะ
เรายังเออโอเค ว่าเขามีแบบนั้น แต่ไปเด็กคนนี้ ไม่น่าใช่
ฉันไม่สนใจหรอกมันจะว่าไงก็พี่น้องฉันรักกันอะ
ไม่ปกป้องได้ไงแล้วพี่น้องมึงอะ อืม
พี่น้องมึงอะ มึงไม่รักพี่น้องมึงเหรอ อืม
พูดพูดกันหวนเลยพี่น้องจะเป็นยังไงเราก็ต้องรักพี่น้องเรา
เราตามคานกันมาน่ะจะให้ไปรักคนอื่นเหรอ
รักคนอื่นเนอะ เออเราคลานตามกันมา ไม่มีแผ่วจริง
เลือดข้นกว่าน้ำอะนี่ค่ะเสียงน้องสาวของทิศอ๋อยนะคะ
ป้านายนาป้าบอกว่าผู้หญิงที่อยู่ในกุฏิเนี่ย
ครอบครัวป้ารู้จักดีกินข้าวหม้อเดียวกันมาเกือบยี่สิบปี
ไม่เชื่อว่าจะมีความสัมพันธ์กับทิศอ๋อยแบบนั้นก็คือไม่เชื่อว่าจะมีความสัมพันธ์ฉันสุดชู้สาวอะนะคะ
และอีกฝ่ายหนึ่งก็มีสามีแล้วมีลูกแล้ว
อยากให้ฝ่ายหญิงเนี่ยออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นยืนยันว่าทิศอ๋อยไม่ใช่คนดื่มเหล้า
ไอเบียร์ที่พบในกุฏิอะสปายไวคูเลอร์ อ๋อนั่นเป็นของที่คนเอามา
บอกว่าแกรู้สึกไม่พอใจกับกระแสสังคมนะที่มาโจมตีพี่ชายหนักเกินไป
ทั้งที่สังคมยังไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรเลย
เชื่อว่าพี่ชายโดนจัดฉากตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะ
ว่าทำไมถึงโดนจัดฉากบอกว่าผู้หญิงที่อยู่ในกุฏิเนี่ยมันเป็นไปได้เหรอ
พอผู้หญิงเข้าไปปุ๊บทิศปลาก็โผล่มาปั๊บ
ทีมงานก็มาทันทีเหมือนจัดฉากไว้แล้วอะนะคะอ่า

ตอนที่ผู้หญิงผู้หญิงอยู่ในนั้นน่ะป้านายนาแกบอกว่า
ผู้หญิงไม่ยอมออกมาจากกุฏิคล้ายกับมีใครจ่ายเงินจ้างมาเพื่อจัดฉากแฉพี่ชาย
มองเป็นแบบนั้นอะ ป้าเขามอง แบบ นี้ บอกแบบนี้มองแบบ นี้ ฟัง เสียงป้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ป้าใจแกได้จริงแกยังยืนยันแบบนี้อยู่นะคะ
นายนายังบอกอีกว่าหลังจากที่ทิศอ๋อยศึกแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกับพี่ชายอีกเลยนะคะ
หายเงียบไปติดต่อไม่ได้ติดต่อไม่ได้ว่าใครพาไปไหนนะคะ
ป้านายนานี่คุณผู้ชมจังหวะนี้พาขึ้นไปดูว่าทิศอ๋อยเนี่ยไม่ได้มาซ่อนตัวอยู่ที่บ้านนะคะ
อันนี้คนละคลิปนะเมื่อสักครู่เนี่ยพาขึ้นบ้านตัวเองบอกว่าเนี่ยมาดูเลย
อ๋อยไม่ได้มาอยู่ที่บ้านฉันนะคะ
ส่วนกรณี ส่วนกรณีว่าจะมีการเปิดกุฏิอดีตเจ้าอาวาสเพื่อตรวจสอบทรัพย์สินหรือเปล่านะคะ
เรื่องนี้รักษาการเจ้าอาวาสวัดบางยะแพรกคนใหม่บอกว่า
ตอนนี้ต้องเร่งกู้ศรัทธาของญาติโยมกลับมาซะก่อน
ยังไม่ถึงเวลาเปิดกุฏิอดีตเจ้าอาวาสเพราะต้องแจ้งกับพระผู้ใหญ่ในพื้นที่
แล้วก็กำหนดการที่ชัดเจนว่าจะมีการตรวจสอบวันไหนอย่างไรนะคะ
ตอนนี้คนในพื้นที่ก็พูดตรงก็คือความศรัทธาอะไรอย่างนี้มันก็ลดน้อยถอยลงไปนะคะ

เอาล่ะจากเรื่องนี้เหนื่อยใช่ไหมคุณรสลิ

ต้องรอการอนุมัติจากหลายภาคส่วนก่อน
สำหรับอดีตเจ้าอาวาสที่ปิดอยู่ตอนนี้สำหรับกุฏินะคะ